จากเหตุระเบิดหลายจุดเรามาดูพื้นที่ที่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ

เหตุระเบิดสองครั้งใกล้สถานีรถไฟฟ้าช่องนนทรีย์นะครับ
นายโชคชัยประสงค์สรรอายุ สี่สิบแปด ปี
ซึ่งเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างที่เห็นเหตุการณ์
ก็มีการเปิดเผยนะครับว่าได้ยินเสียงดังคล้ายกับเสียงระเบิด

เสียงดังสนั่นจนหูอื้อ
ตอนแรกนึกว่าเป็นหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิด
แต่เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบบอกว่าเป็นระเบิดจริง
ฟังเสียงของคนเห็นเหตุการณ์แล้วก็คนผ่านตรงนั้นพอดี
นะครับ ก็คือ มันไม่มีอะไรครับไม่มีควันไม่มีอะไรเราก็คิดว่าอาจจะเป็น ก่อสร้างเขาทำหม้อแปลงไฟระเบิดหรืออะไรประมาณนั้น เราก็ไม่ได้ใส่ใจ เราก็รับผู้โดยสารแล้วก็ขับไปเรื่อยๆครับ หลังจากนั้นประมาณครึ่งชั่วโมง ก็ มันเกิด ครับ ครับแล้วหลังจากนั้นล่ะครับหลังจากนั้น ครับ
เราเห็นเป็นลูกไฟขนาดไม่ใหญ่มาก

แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร
ก็คิดว่าจะเป็นไฟช็อตหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า

อีกจุดหนึ่งที่มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคนนะครับ
ก็คือจุดในซอยพระรามเก้า ห้าสิบเจ็ดทับหนึ่งนะครับ

หลังจากที่เมื่อเช้านี้เกิดเหตุระเบิดขึ้น
เจ้าหน้าที่กู้ภัยและก็ตำรวจสนหัวหมาก
ตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บเป็นพนักงาน
สำนักงานเขตสวนหลวงก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
โดยพนักงานทั้งสองคนเป็นพนักงานทำความสะอาด
ของสำนักงานเขตเป็นผู้หญิงทั้งสองคน

ก็ยังสามารถที่จะให้ข้อมูลกับทางผู้สิทธิ์ข่าว

บอกว่าขณะกำลังทำความสะอาดถางย่าอยู่ข้างทาง
ก็ได้ไปถูกวัตถุที่มีเทปดำพันอยู่โดยบังเอิญ
แล้วทำให้เกิดระเบิดขึ้นจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
ใช่ค่ะคืออาการตอนนี้หูด้านขวาไม่ได้ยินอะไรเลย
ดังนั้นเวลาที่นักข่าวไปถามนักข่าวไปพูดด้วย

รวมถึงทีมข่าวก็สอบถามด้วยนะคะว่ารู้ไหม
ว่าไอ้วัตถุที่เป็นระเบิดใครเอามาวางไว้ยังไง
นางสุนทรผู้บาดเจ็บบอกแบบนี้ค่ะ
บอกว่ารอปภใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ
บอกว่าเป็นกลุ่มเด็กนักเรียนวัยรุ่นเอามาวางไว้
อันนี้เป็นข้อมูลความคืบหน้าล่าสุดนะคะที่ผู้บาดเจ็บเนี่ยได้แจ้งให้ทราบ
รวมถึงทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลสิรินธร
ก็บอกอาการผู้บาดเจ็บทั้งสองคนนะคะ
ว่าเบื้องต้นแก้วหูข้างขวาทะลุทั้งสองคน

ก็มีการล้างตาเอาเศษฝุ่นผงออกแล้ว
แล้วก็กำลังส่งตัวไปเอ็กซเรย์สมองว่าได้รับผลกระทบหรือไม่ค่ะ
จุดนี้เป็นจุดที่เจ้าหน้าที่นอกจาก พบระเบิด
เป็นระเบิดคล้ายระเบิดปิงปองแล้วนะครับ
ก็ยังพบปืนไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก
แล้วก็มีดสองเล่มอยู่ในพงหญ้า

ส่วนจุดที่แจ้งวัฒนะที่ศูนย์ราชการ
ก็ต้องตรวจสอบกันต่อว่าตกลงแล้ว
มีเหตุระเบิดเกิดขึ้นกี่ครั้งกันแน่นะครับ

บอกว่ามีเกิดระเบิดขึ้นสามครั้ง

บริเวณสระบัวหน้าอาคารกองบัญชาการกองทัพไทย

หน้าสำนักงานประหลัดกระทรวงกลาโหมนะครับ
แล้วก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่

หลังจากระเบิดทำงานไปสามลูกแล้วนะครับ

ก็มีผู้ที่ได้รับผลกระทบด้วยนะครับ
ก็คือรองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุด
นายโกศลวัฒน์อินทุจันยงนะครับ
ก็เป็นผู้ที่ประสบเหตุอยู่ตรงนั้นพอดีนะฮะ
ใช่ค่ะซึ่งทางโฆษกสำนักงานอายการสูงสุด

รองโฆษกเนี่ยนะคะก็ได้พูดถึงกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
บอกว่าตอนนั้นอยู่ในเหตุการณ์ช่วงสักประมาณเก้าโมง
คือขับรถผ่านบริเวณหน้าอาคารกองทัพไทย
แล้วก็ได้ยินเสียงค่ะคุณผู้ชมเป็นเสียงระเบิดดังสนั่นเลย
ตอนนั้นเนี่ยท่านรองโฆษกยังคิดอยู่เลยว่า
เอ๊ะจะเป็นจะเป็นยางรถระเบิดหรือเปล่า
แต่ทีนี้พอขับรถต่อไปเนี่ย
ก็ตำรวจรวมถึงวินมอเตอร์ไซค์ตะโกนบอกเลยนะ
บอกว่าให้กลับรถทางข้างหน้าไปไม่ได้

ทีนี้พอจะกลับรถบริเวณหน้ากองทัพไทย
ก็เกิดระเบิดขึ้นทางด้านเลนซ้าย
ซึ่งตอนนั้นท่านรองโฆษกขับช้าชิดซ้ายอยู่แล้ว
หลังจากที่เสียงระเบิดดังขึ้นก็ไปตรวจสอบรถค่ะ
ปรากฏว่ารถของท่านรองโฆษกถูกสะเก็ดระเบิด

หลังจากนั้นก็มีการนำรถเข้าจอดที่อาคารสำนักงานอัยการสูงสุด
แล้วก็สั่งการให้รปภตรวจสอบหาวัตถุต้องสงสัย
เพื่อป้องกันการเกิดเหตุบริเวณรอบอาคารสำนักงานอายการสูงสุด
แล้วก็บริเวณลานจอดรถด้วยนะคะ
ดังนั้นตอนนี้ครับคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวของเรา
ก็อยู่ที่ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะนะครับ